จังหวัดนนทบุรีค่ะสองสามีภรรยา
เพิ่งถูกรางวัลที่สี่เตรียมรับเงินแปดหมื่นบาท
ก็คือถือลอตเตอรี่อยู่ในมือยังไม่ได้เอาไปขึ้นเงินนะคะ
แต่ว่าไปประสบอุบัติเหตุมีเคราะห์ซะก่อนค่ะ
ก็คือรถโม้ปูชนท้ายรถจักรยานยนต์ของตัวเอง
เสียชีวิตทั้งสองคนคนเลยนะคะทั้งสามีและภรรยาค่ะ
นี่คือสภาพที่เกิดเหตุนะคะซึ่งเจ้าหน้าที่เร่งงัดร่างผู้ที่ติดอยู่ใต้รถโม้ปูนออกมา

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสี่แยกบางพลูถนนรัตนาธิเบศอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีค่ะ
ฝ่ายหญิงเสียชีวิตคาที่ฝ่ายชายไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลค่ะ
จากการสอบถามคนขับรถโม้ปูนเนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่าตัวเองเนี่ยขับรถมาตามเส้นทางถนนรัตนาธิเบศร์
กำลังจะเตรียมเอารถเข้าที่บริษัท จากนั้นรถโม้ปูนเกิดขัดข้องที่ห้องเครื่อง
สตาร์ทไม่ติดขับต่อไปไม่ได้ก็เลยโทรเรียกคนขับรถโม้ปูนอีกคนหนึ่ง
ซึ่งอยู่บริษัทเดียวกันเอารถโม้ปูนอีกหนึ่งคันมาลากรถให้
ทีนี้ลากไปเรื่อยถึงจุดเกิดเหตุค่ะกำลังจะเลี้ยวขวา
ตรงนั้นเป็นแยกไฟแดงพอดี พวงมาลัยของรถที่ไปต่อไม่ได้
ขัดข้องอีกบังคับล้อก็ไม่ได้แต่รถมันเลี้ยวไงคะ
รถลากเนี่ยเลี้ยวไปแล้วรถของตัวเองเนี่ยหักตามไม่ได้ก็เลยพุ่งแหกโค้งออกไปนะครับ
ไปชนกับรถจักรยานยนต์ซึ่งจอดติดไฟแดงอยู่ทำให้มีผู้เสียชีวิตสองคน
เจ้าหน้าที่ตรวจสอบพบว่าผู้ตายเป็นสามีพันรยากัน
ฝ่ายชายทราบชื่อคือนายบุญโรธศรีศุกร์เป็นพนักงานขับรถโม้ปูนของบริษัทเดียวกัน
กำลังจะออกไปซื้อกับข้าวกับภรรยาที่ตลาดซึ่งอยู่ติดกับแยกไฟแดง
นอกจากนี้นะคะผู้เสียชีวิตเพิ่งจะถูกรางวัลลอตเตอรี่สลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ย
รางวัลที่สี่ งวดที่ผ่านมานี่เอง เงินคือเตรียมที่จะเอาไปขึ้นเนี่ยนะคะ แปดหมื่น บาท
ด้านตำรวจควบคุมตัวคนขับรถโม้ปูนทั้งสองคนไปสอบปากคำเพิ่มเติมเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ
ส่วนที่ชนบุรีนะครับเราเห็นสภาพรถเบนส์ที่ถูกไฟลุกไหม้อย่างรุนแรงนี้นะฮะ
จากเหตุพุ่งชนเสาไฟฟ้าริมถนนสายหัวไผ่ท่าข้ามหมู่สองตำบลท่าข้ามอำเภอพนัสนิคม
ดับเพลิงจากเทศบาลเมืองพนัฐนิคมเร่งเข้าฉีดน้ำสกัด
โดยช่วงหน้ารถขาดครึ่งเลยนะฮะกระเด็นตกลงไปในบ่อเลี้ยงปลาข้างทาง
ส่วนตัวรถเก๋งเนี่ยถูกไฟลุกไหม้วอดทั้งคัน เจ้าหน้าที่ใช้เวลากว่า สามสิบ นาทีเพลิงจึงสงบ และก็จากการตรวจสอบห่างไปเล็กน้อย พบเสาไฟฟ้าแรงสูงเนี่ยถูกชนช่วงโคนเสาจนหัก ในที่เกิดเหตุไม่พบเจ้าของรถและผู้ได้รับบาดเจ็บนะครับ
จากการสอบถามชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์เล่าให้ฟังว่าก่อนเกิดเหตุ
ชาวบ้านเขานั่งกันอยู่บ้านได้ยินเสียงรถเบรกเสียงดังสองครั้ง
ออกมาดูก็พบว่ารถเก๋งยี่ห้อเบนส์พุ่งชนกับเสาไฟ
ส่วนคนขับเปิดประตูวิ่งหนีตายออกมาได้
ทำให้รอดตายอย่างปฏิหารอย่างบุดหวิด
แล้วก็ได้หายตัวไปโดยไม่ทราบว่าไปที่ไหนด้วยนะ

ตำรวจจะได้ติดตามเจ้าของรถมาสอบสวนต่อไป
เพราะเชื่อว่าเป็นเหตุการณ์ค่อนข้างรุนแรง
คุณดูรถเบนท์รถแข็งหักเลย
แล้วไม่เหลือซากด้วยข้างหน้านี่หายไปหมดเลยนะ

แล้วก็รถไฟไหม้หมดเลยครับ
ส่วนที่ร้อยเอ็ดนะคะที่คุณผู้ชมเห็นเป็นรถเก๋ง
เขาตกลงไปข้างทางด้านหน้าเนี่ยพังยับเลยนะคะ
เป็นลักษณะคล้ายเดียวกับรถตู้
ที่ล้อหลังด้านขวายางแตก
ได้รับความเสียหายจากการชนกัน
ท่าตูมอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด
คนขับและผู้โดยสารในรถทั้งสองคันก็ไม่ได้รับบาดเจ็บใดค่ะ
จากการสอบสวนทราบว่ารถตู้มาด้วยกันทั้งหมดสามคน
เตรียมนำนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชพัฒน์พิษนุโลก
และนักศึกษาจากวิทยาลัยอาชีวศึกษาพิษณุโลก
กลับไปทำบุญที่วัดในจังหวัดศรีสเกตมุ่งหน้ากลับพิศนุโลกค่ะ
โดยรถตู้คันเกิดเหตุมีนักศึกษาโดยสารมาสิบคน
เมื่อมาถึงที่เกิดเหตุรถทั้งสองคันขับสวนกันแล้วเกิดเฉียวชนกัน
จนทำให้รถเสียหลักตกถนนไปทั้งคู่
เบื้องต้นพบร่องรอยเฉียวชนบริเวณตรงกลางถนนพอดีเลยนะคะ
ตำรวจจะตรวจสอบกล้องวงจรปิดซึ่งติดอยู่ที่หน้ารถอีกครั้ง
ว่าเกิดจากความประมาทของการขับรถทั้งสองคันหรือฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดประมาท
เพื่อที่จะเตรียมดำเนินคดีค่ะ